มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มีความรู้สึกว่ามีความรู้สึกว่า

มันต้องมีอะไรออกมาที่ทางอวัยวะเพศของเราอยู่แล้ว
มีกลิ่นมีหนองมี ตกขาวหรืออะไรเป็นพิเศษ

มันต้องมีให้เรารู้อยู่แล้วลักษณะที่ว่ามันเป็นนะคะ
แต่นี่คือหนูไม่มีอะไรเลยหนูปกติทุกอย่าง

เขาผ่าคนเดียวจัดการคนเดียวหมดเลย
ยกออกทั้งไตทั้งมดลูกทั้งรังไข่
เขาก็มาแจ้งผลอีกสองสัปดาห์

คนไข้ไม่ไม่มีเชื้อมะเร็งนะไม่เป็นมะเร็งนะ

หมอก็งงเหมือนกันจากประสบการณ์ของหมอที่ทำงานมา

แต่ทำไมมันไม่มันไม่อ่านค่าของมะเร็ง

แล้วเขาก็ไม่ขอโทษเขาไม่อะไรเลย
แล้วหนูก็เลยเสียใจค่ะจากนั้นมาหนูเสียใจ
หนูคิดว่าเฮ้ยเราทำไมไม่เป็นมะเร็ง
แล้วทำไมต้อง ต้องทำกับเราแบบนี้
แล้วคิดท้ออยากฆ่าตัวตายค่ะ
หลายครั้งด้วยคิดกลับบ้านก็อยากคิดฆ่าตัวตายค่ะ

มาเป็นภาระของแม่ มาเป็นภาระของครอบครัว
เพราะหนูเป็นเสาหลักของบ้านหนูเป็นลูกคนเดียว

ที่นี่แหละค่ะที่หนูเสียใจมาก
คือหนูทำงานอะไรไม่ได้แล้วปกติหนูเป็นคนทำงานได้
เป็นทุกอย่างของบ้านของพ่อกับแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจัดเรื่องนี้กันนะคะ
เป็นข่าวมาตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
แล้วก็มีความคืบหน้าในช่วงเมื่อวานนี้
เพราะว่า เอ่อ เธอทราบว่า
อวัยวะของเธอหายไปเพิ่มกว่าตอนแรกที่เธอเข้าใจนะคะ
เรื่องที่เกิดขึ้นประมาณสักเกือบจะครึ่งปีแล้ว
ถ้านับตั้งแต่เริ่มมีอาการปวดท้อง
แล้วก็เริ่มไปตรวจที่โรงพยาบาลแรกในจังหวัดสงขลานะคะ
แล้วจากนั้นก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
เหตุการณ์ก็เลยไปเกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไปตรวจที่โรงพยาบาลในจังหวัดสงขลานะคะ
แล้วก็ จากนั้นก็ตัดสินใจมาพักฟื้นที่อุดรธานี
แล้วก็มาใช้บริการของโรงพยาบาลศูนย์ในจังหวัดนะคะ
แล้วก็เรื่องที่คุณศินวพรเล่าให้ฟังไป
มันเอางี้มันมันเคยได้ยินกันมาแน่ๆว่าวินิจฉัยผิดพลาดนะคะ

มาดูรอบนี้รอบล่าสุดนะคะ
ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันทำไมถึงมีอวัยวะหลายชิ้นส่วนนัก
ที่ถูกวินิจฉัยให้มีการผ่าตัดออกไปนะคะ

คือเรื่องไตหนึ่งข้างของเธอนะคะ
เราจะคุยกันกับผู้ร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ

แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยถ้าตามที่เป็นข่าวและมีการนัดกันไว้
คือจะมีการเข้าไปคุยกับทางโรงพยาบาล
เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นนะคะ
คุยกันกับคุณศินวพรหอมกลางผู้ร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ

เพราะว่าเราคงจะคุยกันยาวทีเดียวในรายการนะคะ

เอาอย่างนี้ถ้าเอาตามข่าวก่อนเนี่ยนะคะ
อาการที่เราเริ่มปวดท้องเนี่ยคือกลางปี

แล้วจากนั้นยังไงคะ
ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณตุ๊กตาบ้างคะ
เริ่มแรกก็ปวดท้องอะค่ะปวดท้องแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลใน สงขลานคริ
จังหวัดสงขลานะคะ
แล้วทีนี้หมอก็เลยบอกว่าเป็นภาวะลำไส้อุดตัน

หมอให้นอนโรงพยาบาลแล้วทีนี้ก็เลยบอกว่า
ถ้านอนโรงพยาบาลนี่คือมันไม่มีใครดูแลค่ะ
ก็เลยบังเอิญเราก็จะกลับบ้านอยู่แล้ว
เราก็เลยบอกว่าขอคุณหมอนี่กลับไปที่อุดร

เขาก็เลยบอกว่ากลับได้ต้องกลับกระทันหันค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยเดินทางกลับมาในวันที่สิบแปด สิบแปดมิถุนาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันมาปวดท้องกำเริบหนักมากที่ดอนเมืองเพราะว่าเปลี่ยนเครื่อง
แล้วก็ขึ้นเครื่องมาถึงอุดรธานี
แม่ก็รับเข้าอุดรเลยค่ะไปที่โรงพยาบาลศูนย์
ของจังหวัดอุดรเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเข้าไปโรงพยาบาลก็ไปตรวจนั่นนะคะ
เขาก็บอกว่าเป็นภาวะลำไส้อุตัน
แต่ว่าส่งเข้าส่งเข้าไปตรวจเหมือนส่งเข้าไปเอ็กซาเรย์นะคะ
ในห้องเอ็กซาเรย์ก่อนสองรอบเขาก็บอกว่าเป็นภาวะลำไส้อุดตัน

ค่ะ อ่า ค่ะ เสร็จแล้วก็
เรียนลองลองแทรกคุณตุ๊กตานิดเดียวนะคะ
คือ ตอนที่ไปที่โรงพยาบาลในสงขลา

ตอนนั้นวิธีการรักษาที่คุณหมอที่สงขลาบอกคือต้องทำอะไรคะ
ต้องไปนอนให้ยาฆ่าเชื้อค่ะ

ไม่มีค่ะไม่ได้พูดถึงการผ่าตัด
คุณหมอบอกว่าถ้าหนักก็ผ่าตัดแต่ถ้าไม่หนักต้องดูตามอาการ

ภายในหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับบ้านได้
ค่ะแล้วตอนนั้นที่ที่สงขลาตอนที่เราไปรักษา
ตอนนั้นมีการเอ็กซ์เรย์แบบอย่างละเอียดเลยไหมคะ
ไม่ค่ะก็แค่สวนทวารดูค่ะ
คุณหมอก็บอกว่าอ๋อเป็นภาวะลำไส้อุดตันนะ
ต้องรีบต้องรีบเข้าการรักษาต้อง นอนโรงพยาบาล อ่า
โดยคุณ หมอบอกไหมคะว่าภาวะลำไส้อุดตันเกิดจากอะไรคะคุณตุ๊กตาแล้วแล้ว

แต่ว่าก่อนหน้านั้นคือไปกินยาต้มสมุนไพรมาค่ะ
มันก็เลยมีอาการที่ว่าขับถ่ายไม่ออกท้องอืดท้องฟื้อกินไม่ได้
ท้องมันพองมันบวมอะค่ะเหมือนเราขับถ่ายไม่ออกมัน

แต่ทีนี้ดิฉันที่ที่กลับไปที่สงขลาแล้วจะกลับมาเทียบคือตรงนี้ค่ะค่ะ
ว่าวันที่สิบแปดมิถุนายนกลางปีนี้เนี่ย
เรากลับมาปุ๊บเราเข้าที่โรงพยาบาลศูนย์ที่อุดรเลยใช่ไหมคะ

ก็ยืนยันว่าเป็นการเป็นเป็นลำไส้อุดตัน
ใช่ค่ะก็ยืนยันว่าเป็นลำไส้อุดตันอยู่
แล้วมันมันพลิกจากลำไส้อุดตันมาเป็นการผ่าตัดได้ยังไงคะ

วันต่อมาเขาเอาเรานอนโรงพยาบาลใช่ไหมคะ

คล้ายมีก้อนที่ลำไส้และรังไข่เขาบอกอย่างนี้

บอกว่าคุณหมอคะขอให้ชัวร์หน่อยได้ไหมคะ
เขาเลยว่าเดี๋ยวเราจะปรึกษาอาจารย์หมออีกทีค่ะ

เวรที่รับผิดชอบนะคะที่พูดว่า

เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว อ่าหมอเวรก็น่าจะไปปรึกษา อ่าคุณหมอสุตินารีเวชอะค่ะ

คุณหมอสุตินารีเวชท่านหนึ่ง ดูให้แล้วก็บอกว่า
ไม่น่าจะได้ผ่าตัดน่าจะฉีดยาให้ฝ่อแล้วก็กลับบ้านได้

ใช่ค่ะหมอสุตินารีเวชพูด

โดยที่คุณหมอสูเนี่ยได้ได้เห็นได้เห็นผลสแกนแล้ว
ค่ะใช่ค่ะเขาดูร่วมกันนะคะ

พอเสร็จแล้วแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าไม่ได้ผ่า
เขาก็มาแจ้งกับญาติว่าอ่า
คุณแม่คะน้องเขาไม่ได้ผ่านะคะ
น่าจะฉีดยาให้ฝ่อแล้วก็กลับบ้านได้

เราก็คิดว่าเขาจะส่งแบบฉีดยาก็เขาให้นอนโรงพยาบาลรออีก
แล้วประมาณอีกสองวันต่อมา
คุณหมอใหญ่ที่ทำการผ่าตัดหนูนะคะ

ขึ้นมาบอก ขึ้นขึ้นขึ้นมาบอกขึ้นขึ้นมาหาที่อ่า ตึกนอน
เขาเขาก็บอกว่าอีกสองวันทำการผ่าตัดนะ

เปิดร่วมกับหมอสุตินารีเวศ

ค่ะหมอคนที่ผ่าตัดหนูอะค่ะ
ขึ้นมาบอกว่าจะเปิดร่วมกับหมอสุตินารีเวศ
โดยอธิบายอธิบายไหมคะว่าที่ผ่าตัดผ่าตัดอะไรค่ะ
แล้วคือสรุปแล้วเราเป็นอะไรคุณหมออธิบายวันนั้นไหมคะ
เขาบอกว่าเขาจะดูเรื่องลำไส้
ส่วนหมอสุตินารีเวชจะดูเรื่องเกี่ยวกับมดลูก

ค่ะเขาจะเปิดร่วมกันเขาบอกหนูแบบนี้ค่ะแล้ว
แล้วพอวันแล้วพอวันผ่าจริงเขาก็เอาเราเข้าไปผ่าค่ะ
แต่ว่าไม่มีหมอสุตินารีเวศ

วันที่ยี่สิบหกค่ะตอนเช้าวันที่ยี่สิบหกตีห้า
เดี๋ยวดิฉันขอขอตอนที่พอคุณหมอสูหมอสูนะคะ
หมอสูคุยกับคุณตุ๊กตาเนี่ยบอกว่าฉีดให้ฝ่อแล้วกลับบ้าน
ตอนนั้นที่บอกว่าฉีดให้ฝ่อคือฉีดให้อะไรฝ่อคะ

บอกแค่คือตอนนั้นเนี่ยคือหมอสูดูที่สแกนแล้ว
แล้วบอกว่าเรามีช็อกโกแลตซีสใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ
แล้วก็บอกแค่ว่าฉีดยาให้ฝ่อแล้วก็กลับบ้านได้โดยที่ไม่ต้องผ่า

แต่คุณตุ๊กตาก็นอนยังนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้นต่ออีกสองวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วคุณหมอใหญ่คนที่ผ่าก็ขึ้นมาหา
แล้วก็ มาแจ้งว่า อ่า วันที่ยี่สิบห้า เราจะทำการเปิดร่วมกับหมอสุตินารีเวช อืมอืม

แล้วคุณตุ๊กตาได้เล่าให้ฟังไหมคะว่าคุยกับหมอสูไว้ว่ายังไงก่อนหน้านั้น
ก็เขาบอกว่าเขาปรึกษากันแล้วไงคะเขาบอกว่าเขาจะเปิดร่วม
ก็เลยก็เลยไม่ได้พูดกับคุณหมอเรื่องนี้
แล้วตอน ที่คุณหมอที่ที่ที่คุณตุ๊กตาเรียกว่าหมอใหญ่เนี่ยคือคุณหมอเป็นหมอผ่าตัดใช่ไหมคะ ค่ะ

ทางด้านศัลยกรรมลำไส้ค่ะ
โดยที่คุณหมออธิบายไหมคะว่าที่จะผ่าตัดเปิดร่วมกับหมอสูเนี่ย
เพราะมีอะไรอยู่ในตัวคุณตุ๊กตาหรือว่าคุณตุ๊กตาเป็นอะไรคะ
เขาบอกว่าหนูเป็นมะเร็งแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นมะเร็งแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาไม่ระบุว่าเป็นมะเร็งที่ไหน

เป็นมะเร็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรคือมีโอกาสเป็นมะเร็งถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ค่ะเขายืนยันเลยว่าหนูเป็นมะเร็งแล้วแปดสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะเขายืนยันเขาบอกว่า

เขาไม่บอกว่าเป็นตรงไหนแต่เขาบอกว่าเป็นมะเร็งแล้วแปดสิบ
โดยที่ดูผลการสแกนน่ะเหรอคะ
ค่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะน่าจะดูจากผลการสแกนนั่นแหละค่ะ
แล้วคุณหมอผ่าตัดลำไส้ท่านที่ว่านี้เนี่ยได้ให้คุณตุ๊กตาตรวจอะไรเพิ่มไหมคะ
ก่อนถึงวันผ่าตัดนะคะ
ไม่มีค่ะก็มีแต่ตรวจเลือดอะค่ะเอาเลือดไปตรวจ
เอาเลือดไปตรวจเอาเลือดไปตรวจแล้วเอาเลือดไปตรวจแล้วก็เอาเลือดไปตรวจเท่านั้นแหละ
หลายครั้งเหรอคะ ค่ะก็พยายามเอาเลือดไปตรวจอะค่ะ
คุณตุ๊กตาถ้าคุณตุ๊กตาเข้าโรงพยาบาลวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยนะคะแล้วนอนต่ออีกสองวันเนี่ย
นอนต่ออีกสองวันก็จะเป็นวันที่ยี่สิบถูกไหมคะที่เจอหมอใหญ่ดิฉันจำเอ่อดิฉันเข้าใจถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ อ่าประมาณวันที่ยี่สิบสามยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามได้เจอหมอใหญ่ยี่สิบสาม
แสดงว่าตอน ตอน ตอนแรกที่ถูกวินิจฉัยจากหมอสูว่าเป็นซีสช็อกโกแลตซีสเนี่ย คือได้กลับบ้านไปก่อนแล้วใช่ไหมคะได้เจอหมอใหญ่ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่กลับค่ะก็ยังนอนอยู่ตรงนั้นอยู่เลยค่ะ
คือตั้งแต่เข้าวันที่สิบแปดจนถึงกระทั่งวันผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลตลอด
ใช่ค่ะนอนอยู่ตรงนั้นตลอด
เอางี้ คือที่ที่ไล่เรียงแบบนี้คือกำลังจะถามว่า
หมอใหญ่ที่มาบอกว่า จะเปิดเคสเนี่ยนะคะจะเปิดกรณีของคุณตุ๊กตาพร้อมกันกับหมอสู
แล้วบอกว่าคุณตุ๊กตาเป็นมะเร็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดิฉันไม่เข้าใจความหมายทางการแพทย์นะคะค่ะ
แล้วก็ให้ตรวจเลือดเนี่ยนอกเหนือจากตรวจเลือดซ้ำอยู่หลายครั้ง
ตรวจอะไรอีกบ้างที่เป็นตัวยืนยันว่าคุณตุ๊กตาเป็นมะเร็งจริงๆคะ
ไม่มีการตรวจค่ะหนูขอส่องกล้องคุณหมอก็ไม่ส่องให้ค่ะ
หนูบอกว่าคุณหมอคะหนูขอส่องส่งส่องกล้องเพื่อความชัวร์หน่อยได้ไหมคะเพราะว่ามัน
เพราะว่ามันเป็นวิธีสุดท้ายแล้วที่จะรู้ว่าหนูเป็นหรือไม่เป็น
แล้วคุณหมอไม่ยอมส่องให้ค่ะ

คุณหมอบอกว่าการการส่องกล้องเป็นการเอากล้องเข้าไปรักษาโรคไม่ใช่เป็นการตรวจหาโรค
แล้วเขาก็ไม่ส่องให้แล้วเขาบอกว่าจะผ่าก็ผ่านะไม่ผ่าก็ไม่เป็นไร
ไข้หมออีกเยอะไม่ใช่มีแต่เธอคนเดียว
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดท้องแตกตายถ้าไม่ผ่าแล้วท้องแตกตายหมอจะไม่รับผิดชอบ ใดๆเลยนะเขาบอกอย่างนี้
แล้วเขาก็บอกว่าจากประสบการณ์การทำงานของหมอที่หมอทำงานมา
เขาบอกว่า ดูยังไงคนไข้ก็เป็นมะเร็งแน่นอนแปดสิบ
ถ้าไม่ผ่าก็คือท้องแตกตาย
คุณตุ๊กตาได้เจอกับคุณหมอคุณหมอผ่าตัดท่านนี้กี่ครั้งคะ
ถ้าถ้าเอาคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวนะคะ สิบสามสิบสี่เอาจนถึงวันออกโรงพยาบาลเลยไหมคะ เอาเท่าที่เราจำได้ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ก่อนจนถึงก่อนผ่าตัดนะคะ ก่อนผ่าตัดน่าจะเจอประมาณสักสี่ครั้งได้ค่ะสามสี่ครั้งได้ค่ะ
โดยที่ระหว่างนั้นก็คือมีแค่การตรวจเลือด
แล้วก็ไม่ได้มีการส่องกล้องเข้าไปเพราะคุณหมอบอกว่า

ไม่ใช่ไม่ใช่จะส่องกล้องเข้าไปไปดู ว่าเป็นหรือ ไม่เป็นใช่ไหมคะตรวจหาโรค

แล้วคุณหมอ ก็ก็บอกว่าคือคุณหมอมีคิวเยอะนะแล้วแต่เราใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจะผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้แล้วแต่เราค่ะ
ถ้าท้องแตกตายคุณหมอไม่รับผิดชอบ
แล้วคุณหมอก็ยังพูดอีกเรื่องประสบการณ์คุณหมอใช่ไหม

อ่า เอ่อ
ที่บอกจะผ่าหรือไม่ผ่าเอาน้ำเสียงที่เราเข้าใจคุณหมอจะสื่อสารคือแปลว่าอะไรคะ
จะผ่าก็ผ่าเนี่ยหรือจะไม่ผ่าก็ได้เนี่ยคือหมายถึงว่า
คือ ฉุกเฉิน แล้วต้องผ่าเลยไม่มีคิวแล้วนะหรือยังไงคะถ้าถ้าถ้าพูด
ถ้าพูดตามหลักก็ ก็ น่าจะคล้ายๆว่าจะผ่าก็ผ่านะไม่ผ่าก็แล้ว
แต่คนไข้นะน้ำเสียงมันก็แล้วมันฟังยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรค่ะ ดิฉันแค่ เอาเอา แค่เราจับความรู้สึกได้ว่าอย่างไรนะมันตีความหมาย ได้หลาย อย่างค่ะ
แล้วก็ต่อมาที่บอกว่าถ้าไม่ผ่าก็ท้องแตกตายนี่คือคุณหมอพูดยังไงคือ
มันกดดันนะคะ ไม่คือเรียนกำลังจะบอกว่า
คือคุณหมอพยายามจะบอกคุณตุ๊กตาหรือเปล่าว่ามันฉุกเฉินแล้วต้องผ่าเลย

มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งคะน่าจะบอกว่ามันฉุกเฉินแล้วก็ต้องผ่าเลยนั่นนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดฉุกเฉินแล้วผ่าเลยแล้วทำไมเอาหนูไปนอนไว้เก้าวันล่ะคะ
ถ้ามันรุนแรงจริงๆอะ นั่นแหละค่ะมันมันก็มีข้อสงสัยหลายอย่างอะค่ะ อืม
แล้วเอาไปนอนแช่ไว้ทำไมตั้งเก้าวันถ้ามันฉุกเฉินจริงๆนะคะ
นอนเก้าวันนี่นับตั้งแต่วันที่เข้าวันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตั้งแต่วันที่สิบแปดเลยค่ะจนถึงวันผ่าวันที่ยี่สิบหกนี่มันเก้าวันนะคะ
ที่บอกว่าผ่าเลยเนี่ยตั้งแต่ เข้าสิบแปดเจอคุณหมอสูแล้วก็มาเจอคุณหมอผ่าตัดลำไส้เนี่ยนะคะ
ก็จนถึงวันที่ ยี่สิบหก ไม่เจอหมอสูอีกเลยใช่ไหมคะ

และสิ่งที่ตรวจก็คือมีแค่ตรวจเลือดเท่านั้นใช่ไหมคะ

ไม่ไปสแกนซ้ำไม่ไปเหมือนตรวจอะไรซ้ำเลยใช่ไหม

ทีนี้ ยี่สิบหกมิถุนายนผ่าตัดกี่โมงคะ

ตีห้าคุณหมอบอกอะไรบ้างคะก่อนเข้าห้องผ่าตัด
คุณหมอไม่ได้บอกอะไรค่ะคุณหมอไม่ได้ขึ้นมาอีกเลย
แจ้งแค่ว่าผ่าตัดวันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าเขามารับตัวหนูคือวันที่ยี่สิบหกตอนเช้าตีห้าค่ะ
คุณหมอบอกไหมคะว่าที่เข้าห้องผ่าตัดเนี่ยต้องต้องผ่าตัดส่วนไหน
อวัยวะส่วนไหนออกแค่ไหน
บอกไหมคะไม่บอกค่ะไม่บอกค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวจนถึงจนถึงตีห้าวันที่ยี่สิบหกที่ที่เข้าห้องผ่าตัดเนี่ย
คุณตุ๊กตารู้ไหมว่าตัวเองกำลังจะถูกผ่าตัดตรงไหนคะ
รู้แต่ว่าจะผ่าตัดดูอ่าลำไส้แล้วก็ มดลูกนั่นแหละค่ะที่บอกว่าเป็นซีสนะคะ
นั่นนะคะรู้รู้แค่นั้นนะคะ
เราก็คิดว่าน่าจะเปิดร่วมน่าจะผ่าตัดกับ คุณหมอสองคนสองท่านใช่ไหมคะ
เราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกถ้าถ้ามีคุณหมอสุติเข้ามาร่วมร่วมด้วยก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรเราก็ผ่า
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ผ่าเรายืนยันว่าเราไม่ผ่า อ่าแล้วคุณหมอท่านไหนจะมารับช่วงต่ออย่างเงี้ยนะคะกลัว
กลัวว่ามันไม่มีเราก็เลยตัดสินใจยอมผ่าเหมือนมันมีแรงกดดันนิดด้วยอะค่ะ

ที่เรารู้คือว่าเราเข้าห้องผ่าตัดเพื่อผ่าลำไส้และ ผ่ามดลูกใช่ไหมคะ ค่ะ

คือเอางี้เรียนอยากได้ได้คำชี้เอ่อได้ได้คำที่ที่ทางโรงพยาบาลหรือว่าตัวคุณหมอสื่อสารกับเราคือ
ตัดออก ตัดแค่ไหน หรือ ตัดคือคือไปเอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจหรือยังไงคะ
ไม่ไม่ไม่สื่อสารอะไรค่ะคุณหมอแค่ว่าเปิดคำใช้คำว่าเปิดค่ะ
ใช้แค่คำว่าเปิด เปิด เปิดอ่า เปิดลำไส้ เปิดลำไส้ดู เปิดท้อง เปิดลำไส้ดูข้างใน อืม
แล้วก็เปิด มดลูกรังไข่อะค่ะร่วมกับหมอสุตินารีเวชเขาบอกอย่างนี้
ผมจะดูในเรื่องลำไส้ ส่วนหมอสุตินารีเวชจะดูในเรื่องของซีสต์เขาบอกอย่างนี้
ในเรื่องของมดลูกเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
นอกนั้นเขาไม่พูดอะไรเลยเขาไม่บอกเลยว่าตัดส่วนไหนอะไรยังไงเท่าไหร่เขาไม่แจ้งเขาไม่พูดค่ะ
แล้วแล้ววันแล้วขออนุญาตนะคะ แล้ววันแล้ววันที่เข้าผ่าตัด เราเข้าไปคือไม่มีหมอสูตินารีเวชเลยค่ะ
มีแต่คุณหมอคนที่ผ่าตัดหนูคนเดียวเท่านั้น
คุณตุ๊กตาได้ถามไหมคะ ได้ถามถึงไหม
หนูก็คิดว่าคุณหมอท่านนั้นคงจะมาทีหลังในความคิดของ เราคิดในทางดีไว้ก่อน อ่า อ่า
ก็เลยไม่ไม่ถามอะไรค่ะคิดว่าอ๋อเดี๋ยวท่านก็คงมาให้ท่านนี้เปิดลำไส้ก่อน
เดี๋ยวท่านนั้นก็คงมาเปิดข้างล่างอีกทีนึงเราคิดในแง่ดีไว้ก่อนไงคะตอนนั้นน่ะ
เข้าใจค่ะ เออเรา ก็ไม่รู้ขั้นตอนนะนะก็คุณหมอ เชี่ยวชาญกว่าเราอยู่แล้วค่ะ ถูก ค่ะ
เข้าใจค่ะทีนี้เข้าไปตีห้า ยี่สิบหกมิถุนายนออกมากี่โมงคะ
ออกมาแปดโมงเช้าค่ะ อ่าแปดโมงเช้าวันเดียวกัน
โดยที่ ตอนนั้นรับแจ้งว่ายังไงบ้างคะ
ตอนนั้นยังไม่มีใครพูดอะไรค่ะยังไม่รับแจ้งอะไรยังไม่รู้อะไรเลย
จนประมาณได้สักหนึ่งอาทิตย์อะค่ะหนึ่งอาทิตย์กว่า
แพทย์วิสัญญีขึ้นมาที่ว่าสูดดมยานะคะ อ่า ค่ะ
ขึ้นมาตามผลว่าคนไข้เป็นยังไงอะค่ะ
แล้วเขาแล้วเขาเห็นเราลุกเดินแล้วเขาก็เลยตกใจ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าโอ้ลูกทำไมต้องรีบลุกขึ้นเดินเร็วจัง
เพราะอะไรคะ อ๋อ ไอไอไอ
ขอโทษค่ะใหม่หนูคงจำสับสน
มาบอกว่าสองวันแค่สองวันที่แพทย์วิสัญญีขึ้นมาค่ะ
วันที่แพทย์วิสัญญีขึ้นมาแล้วก็เห็นเห็นเราเห็นเราลุกเดินนะคะ ค่ะ
เห็นเราลูกเดินแล้วท่านก็เลยบอกว่าอ่าลูกทำไมต้องเดินเร็วจัง ค่ะ
ลูกรู้ไหมว่าลูกผ่าตัดเยอะผ่าตัดใหญ่

หนูก็เลยถามว่าผ่าตัดใหญ่คืออะไรบ้างคะ
แล้วแพทย์วิสัญญีก็เลยบอกว่าคุณหมอยังไม่ขึ้นมาบอกเหรอ
ยังค่ะยังไม่ขึ้นมาหาเลยยังไม่ขึ้นยังไม่พบคุณหมอเลยค่ะ ค่ะ
แล้วพี่แพทย์วิสัญญีก็เลยบอกว่าก็ อาจ ตัดมดลูก
แล้วก็เปลี่ยนทางเดินไป
แล้วก็เปิดคอลอตโตมี่ขับถ่ายหน้าท้องอะค่ะ อืม
แล้ว อ่ารายละเอียดนี่เดี๋ยวรอถามคุณหมอใหญ่เนาะว่างั้น
ถ้าไม่จำเป็นหนูก็อย่าเพิ่งเดินมากนะมันอันตราย

คุณ ตุ๊กตา ตอน ที่คุณหมอ คุณหมอดมยานะคะ มาพูดกับเราวันนั้นเนี่ย หนูก็ค่ะ
ก่อนหน้านั้นคนของครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ย
รู้ก่อนหน้าคุณตุ๊กตาวันนั้นไหม
ไม่ค่ะรู้พร้อมกันค่ะ อ่า
คุณตุ๊กตาเดี๋ยวขอรายการเราพักโฆษณาแวบเดียวค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าสรุปแล้วเนี่ยที่เอาออกไปทั้งหมดเนี่ยคืออะไร
แล้วมันมาถึงจุดที่คุณหมอมาพูดว่าคุณตุ๊กตาไม่ได้เป็นมะเร็งเนี่ย

ค่ะได้ค่ะ

ค่ะที่คุณตุ๊กตาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเอาไว้เนี่ย
คุณตุ๊กตาบอกว่าตัวเองค่อนข้างแน่ใจว่าไม่น่าจะเป็นโรคร้ายขนาดเป็นมะเร็ง
เพราะว่ามันไม่ได้มีอาการอื่นใดที่สังเกตได้แบบที่อย่างผู้หญิงจะรู้กันเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นได้มีบทสนทนานี้กับคุณหมอ
คุณหมอผ่าตัดก่อนไหมว่าหนูไม่เป็นอะไรอย่างอื่นที่มันเป็นสัญญาณบอกเหตุเลยนะ

ตอนตอนนั้นเรื่องมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณหมอชี้แจงว่าคุณหมอจะเปิดร่วมกับหมอสุตินารีเวชใช่ไหมคะ

แล้วทีนี้ทางดิฉันเนี่ยทางหนูเนี่ยก็มั่นใจว่าคงปลอดภัยแน่นอนคงไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่า ซีสเนี่ยมันก็แค่ถ้าเป็นข้างไหนก็ตัดแค่ข้างนั้นก็ ยังเหลืออีกอืม
เรา สามารถมีลูกได้ เราก็ยังเชื่อมือหมอเราก็ยังไว้ใจหมอทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อืม อืม
ไม่คิดว่าจะโดนยกออกหมดขนาดนี้ค่ะ
คือที่ฉันพยายามจะถามย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยคือ ไม่ได้มีการบอกเลยว่าถ้าจะ ผ่าเข้าไปแล้วออกมาจะเอาส่วนไหนออกบ้างใช่ไหมคะ
คือเหมือนมันเป็นการ พูดโดยรวมใช่ไหมเนี่ย ค่ะ
ถูกค่ะเหมารวมเลยค่ะว่าผ่าผ่าเปิดอะค่ะเปิดเปิดเปิดร่วมเปิดร่วมเปิดร่วมแล้วก็คุณหมอคนที่ผ่าตัดที่ยกมดลูกออกเขาจะดูแค่เรื่องลำไส้เท่านั้นเอง
ส่วนซีสต์ คือคุณหมอสุตินารีเวชจะเป็นคนรับผิดชอบเขาบอกอย่างนี้ก่อนผ่า ทางคนไข้ก็เลยมั่นใจว่าเราไม่เป็นอะไรแน่นอนเพราะเราเชื่อใจหมอไว้ใจหมอ
เพราะยังไงเราก็ไม่โดนยกออกหมดแล้วหมดหมดอยู่แล้ว เพราะว่าเราสืบมาหมดแล้วว่าคนที่เป็นซีสต์เขาก็แค่เอาที่ที่ข้างที่เป็นออกเท่านั้นไม่ จำเป็นต้องตัดไม่จำเป็นต้องยกออกหมด อืม
ถึงมั่นใจและเชื่อใจในฝีมือของหมอ ถึงยอมผ่าตัดในวันนั้น
ทางครอบครัวและคุณตุ๊กตาเนี่ยรู้วันเดียวกันจากปากของคุณหมอดมยาเป็นคนแรกว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายบ้าง

แล้วห้าวันต่อมา คุณหมอใหญ่เนี่ยที่พาที่ทำการผ่าตัดนี่ก็ขึ้นมา
ค่ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วก็มาบอกว่า อ่าได้ยกมดลูก ยกรังไข่ เปลี่ยนทางเดินไตใหม่
แล้วตัดลำไส้เปิดทวารใหม่ให้กับคนไข้
แล้ว เราก็เลยถามว่าทำไมต้องเปิดทำไมต้องตัด อืม
ทำไมต้องยกออกหมดคะ คุณหมอใหญ่ท่านนั้นบอกเหตุผลมาว่า
ก็ข้างในมันเน่าหมดแล้วก็เลยจำเป็นต้องยกต้องตัดต้องเปิด
ค่ะ เพราะเพราะข้างในมันเน่าหมดแล้ว แต่ตอนนั้นผลผลชิ้นเนื้อยังไม่ออกนะคะ
ผลเลือดก็ยังไม่ออกแล้วอ่าแม่ก็เลยถามกลับไปว่า
แล้วผลชิ้นเนื้อจะได้วันไหนคะคุณหมอ ก็ประมาณอีกสองอาทิตย์
จะรู้ผลชิ้นเนื้อว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็ง แต่ว่าข้างในคือมันเน่าหมดแล้ว
เราถามสาเหตุว่าทำไมต้องตัดมดลูกทำไมต้องตัดรังไข่เรา
ทำไมต้องยกออกหมด ทำไมต้องเปิดคอลอสโตมี่ให้เราใหม่ อืม
ทำไมต้องเปลี่ยนทางเดินไต คุณหมอคนที่ผ่าตัดเขายืนว่า
ยืนยันว่าข้างในของคนไข้มันเน่าลามกันไปทั่วท้องแล้ว
ถ้าไม่เอาออกคือคนไข้ตาย คุณหมอบอกไหมคะที่มันเน่าน่ะ
มันมันเน่าเพราะอะไรแล้วอาการเน่ามัน
มันเกิดขึ้นได้ยังไงได้บอกไหมคะ เขาบอกว่ามันกินลามกันไปหมดค่ะ
มันเน่ามันกินลามกันไปหมดมันก็เลยเน่ามาถึงท้องลามกินกันไปหมดเลยค่ะ
เขาพูดอย่างนี้ แล้วหนูก็เลยแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคือดิฉันจะถามว่าคำว่าเน่าเนี่ย
แล้วบอกว่ากินลามไปหมดอันนี้คือพยายามจะบอกว่าเป็นมะเร็งหรือว่า
เป็นอะไร นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเขาเขาพยายามจะสื่อว่าที่มันเน่าไปหมด
เขาเขาคิดว่าเป็นมะเร็งเพราะว่าผลชิ้นเนื้อก็ยังไม่ออก
คุณหมอมีคำพูดว่ามะเร็งออกมาไหมคะณวันนั้นที่บอกคุณตุ๊กตา
ใช่ค่ะก็มันเป็นมะเร็งมันเน่ามันกินลามกันไปหมดแล้วเขาบอกมาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นคือที่คุณหมอบอกว่า ออกก็คือคนไข้ตายเขาพูดแบบนี้ อ่า
เพราะฉะนั้นคือคุณตุ๊กตาเนี่ยรู้จากปากคุณหมอว่าคุณตุ๊กตาเนี่ยเป็นมะเร็ง
แล้วลามกันไปทั่วคุณหมอเลยต้องยกออกมากขนาด นี้ ค่ะค่ะ
แต่ที่คุณ ตุ๊กตาบอกว่าผลชิ้นเนื้อยังไม่ออกเนี่ยใช่ค่ะ
วันนั้นคุณหมอบอกไหมว่าต้องรอดูผลชิ้นเนื้อ
ค่ะก็บอกค่ะว่าต้องดูรอรอดูผลชิ้นเนื้อ
ว่ามันจะเป็นมะเร็งจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ตกลงคุณหมอบอกว่าเป็นมะเร็งหรือยังไม่เป็นมะเร็งแล้วต้องรอดูผลชิ้นเนื้อคะ
นั่นแหละค่ะเขาเขาบอกว่าตอนตอนที่บอกว่าทำไมทำไมต้องยกออกหมดคะ
ก็เขาบอกว่าก็ทำไงได้อะก็มันเน่าก็มันเป็นมะเร็งแล้ว
ถ้าทิ้งไว้ก็คือคนไข้ตาย
แล้วเราก็เลยขอเราก็เลยถามว่าผลชิ้นเนื้อออกหรือยังคะแม่ถาม
แล้วคุณหมอก็ตอบกลับมาว่าอีกประมาณสองอาทิตย์ผลชิ้นเนื้อก็ออก
แต่คล้ายคุณหมอมั่นใจว่าหนูเป็นมะเร็งค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจนกระทั่งต้องรอครบสองสัปดาห์ไหมคะ
ถึงทราบว่าตัวเองไม่ได้เป็นมะเร็งอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็จากนั้นก็นอนให้ยา
เหมือนปกติให้เลือดให้ยาให้อะไรที่คุณหมอหลังการผ่าตัดนั่นนะคะ
เขาก็ให้เลือดให้ยาให้อะไรต่างนานา
เสร็จแล้วพอสองอาทิตย์ต่อมาคุณหมอก็ก็ขึ้นมาบอกอะขึ้นมาบอกผล

ใช่ค่ะคุณหมอคนที่ผ่าตัดเขาก็ขึ้นมาบอกผลเขาก็ขึ้นมาเขาก็บอกว่า

ไม่มีมะเร็ง ไม่อ่านค่ามะเร็ง
เลือดก็ปกติไม่อ่านค่ามะเร็งชิ้นเนื้อก็ไม่อ่านค่ามะเร็ง
หนูก็คิดในใจว่าอ้าวแล้วทำไมถึงต้องตัดของหนูออกถึงขนาดนี้คะ
แล้วทำไมต้องยกออกขนาดนี้คะอืม
คุณหมอก็ยังยืนยันคำเดิมว่า
ก็มันเน่าหมดแล้วอะจะให้ทำยังไงอะ
ถ้าไม่ยกออกก็คือตายอะทิ้งไว้อะ

คุณหมอเขาบอกอย่างนี้เขายืนยัน

คนเรานะคะผู้หญิงเราทุกคนเรารู้ดีค่ะว่า

มีกลิ่นไหม ตกขาวเยอะไหม
เลือดออกช่องคลอดหยุดไม่หยุด

แล้วดิฉันเป็นคนที่ไปตรวจสุขภาพ

หนูไปคลินิกหนูไปถางขา
ไปตรวจภายในตลอด

แค่ตอนนอนโรงพยาบาลเก้าวันนี้เหรอคะ

แล้วมันเน่าตอนไหนมันลามกันไปหมดแล้ว

เน่าแค่เก้าวันที่เรามานอนโรงพยาบาลนี่เหรอคะ

ว่ามีมันสะเทือนใจเรามากนะคะ

เทือนใจมากเลยค่ะ อืมเข้าใจเข้าใจ

มันมีผลกระทบต่อความเป็นผู้หญิง
แล้วก็อนาคตที่จะใช้อวัยวะสืบพันธุ์ด้วย

ค่ะถูกค่ะ อืม

วันที่เจอคุณหมอใหญ่หลังผ่าตัดครั้งแรก
แล้วทิ้งเวลาอีกสองสัปดาห์

มีหมอสูมาหาคุณตุ๊กตาไหมคะ

แล้วคุณหมอมาหาทุกวันหรือว่าวันเว้นวัน

ท่านมีแต่สั่งยาสั่งยา

แล้วจะเอาเลือดหนูไปตรวจทำไมตั้งหลายรอบคะ

ดิฉันเข้าใจจากข่าวว่าคุณตุ๊กตา

ถูกตัดออกไปด้วยเมื่อวานนี้ ถูกค่ะ

หลังผ่าตัดที่คุณหมอใหญ่มาหาเนี่ย

ซึ่งไม่ได้พูดถึงการตัดไตออกไปถูกไหมคะ อ่า ถูกค่ะ

ค่ะ อ่าแล้ว
เมื่อวานนี้มันมันมีมันมีอะไรให้ไปตรวจแล้วพบว่าไตตัวเองหายไปด้วยคะ
มันไม่ใช่เมื่อวานค่ะรู้วันที่สิบหกค่ะ
รู้วันที่สิบหกค่ะเพราะว่า เรา เปลี่ยนเราเปลี่ยนหมอใหม่ค่ะ อ๋อ อะ
เปลี่ยนหมอท่านใหม่ที่ว่าจะเอาคอลอตเตอรี่ลงนะคะ
เดี๋ยวนะ ลงลงที่ทวารเดิมอะค่ะ
เปลี่ยนหมอท่านใหม่ที่โรงพยาบาลเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเปลี่ยนคุณหมอท่านใหม่ค่ะ

เพราะว่าเรื่องกรณีที่มาทราบทีหลังเรื่องไตหายไป
มันก็อาจจะทำให้เข้าใจเป็นอื่นได้
ตกลงมันเป็นแค่การวินิจฉัยผิดพลาด
หรือมีเป้าประสงค์อื่นใดที่คุณตุ๊กตาค่อนข้างจะสงสัยเรื่องนี้นะ

กลางเดือนพฤศจิกายนที่ทราบว่าไตหายไปด้วยใช่ไหมคะ

ซึ่งคือก่อนหน้านี้พอเสร็จแล้ว
สรุปว่าไม่ได้เป็นมะเร็งตรวจชิ้นเนื้อ
และเลือดไม่มีผลมะเร็งเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้น คุณตุ๊กตาทำอะไรมาบ้างเชิญค่ะใช่ค่ะ
ก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านเนี่ยค่ะ
แล้วทีนี้พอนั้นมา

หมอสตินรีเวศก็ให้ฮอร์โมน
ให้การรักษาเรื่องเกี่ยวกับมดลูกอะค่ะ

แล้วเสร็จแล้วคุณหมอก็เลย
ถามว่าจะเปลี่ยนคุณหมอใหม่ไหม
ก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนคุณหมอใหม่ค่ะ

ค่ะพอเปลี่ยนหมอใหม่คุณหมอคุณหมอนัดนัดที่ว่า
จะเอาคอลอสโตมี่ลงให้เนี่ยค่ะ
คุณหมอนัดให้ไปฉีดสีในวันที่เก้า
วันที่เก้าเดือนที่แล้วเนี่ยค่ะให้ไปฉีดสี
แล้วก็วันที่สิบหกนี่คือสวนแป้ง
ฉีดสีเสร็จแล้วก็เอ็กซเรย์ค่ะ
ผลผลการตรวจออกมาวันที่สิบหกพร้อมกันกับสวนแป้งเลยค่ะ

คุณหมอคนใหม่ท่านก็แจ้งว่า
ลูกตอนนี้ไตลูกเหลือข้างเดียวแล้วนะ
ต่อไปลูกจะทำอะไรต้องรักษาตัวให้ดีระวังตัวให้ดี

ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็คือไตวาย
ไตวายก็คือตายไวนะลูก

ค่ะท่านบอกอย่างนี้ไอ้เราก็ตกใจว่าอ้าว

คือตอนนั้นมันวูบเลยค่ะหน้ามืดเลย
คือว่าไตไตเราไตเราหายไปข้างนึงได้ไงอะค่ะ
ก็เลยก็เลยตกใจสงสัยว่า แอร์เราหายไปข้างนึงได้ไง

นั่นแหละค่ะมันก็เลยเกิดเกิดเรื่องที่ว่าเราต้องยื่นขอความเป็นธรรมอะค่ะ

เข้าใจค่ะคุณตุ๊กตาเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวฉัน
ในช่วงหลังจากที่ทราบแล้วว่าถูกเอาอะไรออกไป

แต่ช่วงนั้นเนี่ยได้เจอคุณหมอสูคนเดิมไหม

คือคนคนแรกที่เราเจอตอนเข้าโรงพยาบาลครั้งแรกไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเปลี่ยนคนใหม่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นคุณหมอคนใหม่ค่ะเป็นคุณหมอผู้หญิงค่ะทีนี้
แล้วได้เจอคุณหมอที่ผ่าตัดให้อีกไหมคะ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยเจอเลยค่ะ
ทางโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลทราบเรื่อง
แล้วส่งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็แล้วแต่ของโรงพยาบาล
มาคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ?
ตอนแรกคุยที่ว่าไปขอฮอร์โมนนะคะคุย

แล้วเสร็จแล้วก็ให้หนูไปรักษากับหมอสุตินารีเวศต่อ
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับมดลูกที่ว่ายกออกอะค่ะ
ก็แค่นี้ค่ะไม่ได้เจอต่อ
แต่ว่าเขาก็มีให้เงินที่ว่าเบื้องต้นมาค่ะ

สี่หนึ่งอะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่ามาตราสี่สิบเอ็ดนะคะ ซึ่ง อันเนี้ย แล้วแล้วแล้วทีนี้วันวันวันนี้วันนี้เขาแจ้งมาว่า
พรุ่งนี้ให้เข้าไปคุยกับเขาอะค่ะให้เข้าไปคุยกับทางโรงพยาบาลนะคะ
นี่แหละค่ะครั้งแรกที่เกิดเหตุที่ที่จะได้คุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก็พรุ่งนี้นี่แหละค่ะ
ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะคะ จากการไปร้องขอความเป็นธรรมที่ไหนถึงได้เงิน สองแสนสี่หมื่น ออกมาตามมาตรา สี่สิบเอ็ด คะ
คือทางโรงพยาบาลเขาทำให้เลยค่ะ อ่า แต่ว่ายังไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยังไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยคือทางโรงพยาบาลเขาทำให้

สองแสนสี่ได้ตั้งแต่เดือนไหนคะ

แล้วจากนั้นก็ไม่ได้เคยเรียกเข้าไปอีกเลยใช่ไหมคะ

ยังไม่ได้เรียกเข้าไปอีกเลยค่ะ วันนี้ที่
ก็มีแต่ว่าที่ว่าเปลี่ยนหมอใหม่นั่นนะคะ
ก็เข้าเข้าไปขอเปลี่ยนหมอใหม่นั่นนะคะเข้าไป เอ่อ
ทางโรงพยาบาลติดต่อมาโดยโดยให้ฝ่ายไหน
หรือว่าใครเป็นคนติดต่อมาคะคุณตุ๊กตา
เข้าไปหาเองค่ะเข้าเข้าไปหาเข้าไปหาอ่าคุณนายผู้อำนวยการนะคะเข้า
เข้าไปหาผู้อำนวยการคนใหม่ที่ท่านย้ายมาใหม่เลยค่ะ

คือเขานัดให้เข้าไปคุยวันพรุ่งนี้โดยจะคุยกับผู้อำนวยการของโรงพยาบาลใช่ไหมคะ

คุณตุ๊กตาไปร้องมากี่ที่แล้วคะเนี่ย

นี่นี่ต้องต้องถามคุณแม่นะคะ
เพราะว่าคุณแม่จะเป็นคนทำเอกสารแล้วก็เข้าร้องเรียนนะคะ

คุณแม่เคยเล่าให้คุณตุ๊กตาฟังไหมคะว่าเคยพยายามติดต่อขอคุยกับทางโรงพยาบาลอีกนะคะ ค่ะ

แล้วทางโรงพยาบาลตอบสนองว่ายังไงบ้างคะที่ผ่านมา
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ปกติค่ะเขา
เขาก็ไม่ไม่ได้คุยอะไรก็พูดแต่เรื่องฮอร์โมนนะคะก็ช่วยเรื่องฮอร์โมนแล้วก็ช่วยเรื่องของหมอที่ว่าดูแลเราเรื่องคอลอสโตมี่อะค่ะ
เรื่องเรื่องของ ทางเดินทวารใช่ไหมคะ ช่วยประจำ
ทีนี้คุณตุ๊กตาโดยที่วันพรุ่งนี้จะเข้าไปคุยกันเนี่ยยังยังไม่ทราบเลยว่ากรอบการคุยขอบเขตจะอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ

ที่แน่ๆคือมีทางฝั่งโรงพยาบาลซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่าจะมีฝ่ายใดมาบ้างอาจจะมีฝ่ายกฎหมายฝ่ายบริหารหรือใดๆนะคะทีนี้ทางฝั่งคุณตุ๊กตาเนี่ยคุณตุ๊กตาจะไปกับคุณแม่แล้วไปกับใครอีกคะ
อ่าไปกับคุณแม่แล้วก็น่าจะเป็นอ่าทนายอะค่ะ

ค่ะน่าจะให้ท่านทนายความเข้าไปร่วมด้วยอะค่ะ
โดยที่มีมีคนกลางไหมคะเช่นสาธารณสุขจังหวัดหรือดิฉันไม่แน่ใจว่าในลำดับควรจะเป็นใครเพราะเห็นไปร้องหลายที่พรุ่งนี้เขาแจ้งเราไหมคะว่าจะมีใครเป็นฝ่ายที่สามไปไปคุยด้วยนะคะ
นั่นแหละค่ะก็ก็ยังยังไม่แน่ใจว่าจะเอาใครเข้าไปร่วมอีกค่ะก็ต้องปรึกษาแม่ก่อนนะคะต้องคุยกับแม่ก่อนนะคะ ค่ะ
พรุ่งนี้นัดกี่โมงคะคุณตุ๊กตา
เห็นว่าแปด แปดโมงเช้าค่ะเขาจะเอารถมารับที่บ้านค่ะ อืม
โมงเช้านะคะ คุณตุ๊กตาเอาอย่างนี้นะคะ คือ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยทางรายการจะเอางี้เรานัดกันไว้ก่อนเบื้องต้นนะคะ คุณตุ๊กตา นะ ค่ะ
ว่าพรุ่งนี้เราจะได้คุยกันอีกนะคะ แต่ว่าถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆไม่เป็นไรก็ให้ให้ช่องว่างคุณตุ๊กตาเอาไว้เผื่อจะสบายใจอย่างไรก็แล้วแต่หลังจากไปคุยกับทางโรงพยาบาลแต่ทีนี้นัดกันไว้คร่าวๆเบื้องต้นก่อนแล้วก็บอกคุณตุ๊กตาแล้วก็ทางคุณผู้ชมให้สบายใจด้วยนะคะว่าจริงๆทางโรงพยาบาลทราบนะคะทราบว่าวันนี้เราจะจัดรายการเรื่องนี้แล้วก็จะสอบถาม
ถามรายละเอียดจากตัวของผู้ป่วยก็คือคุณตุ๊กตานะคะแต่ว่าทางโรงพยาบาลก็ขอยังไม่ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการในวันนี้ก็คาดว่าหลังจากมีการพูดคุยเจรจากันเสร็จแล้วน่าจะมีการแถลงข่าววันพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณตุ๊กตา
ค่ะค่ะเดี๋ยวเอาไว้ยังไงเนี่ยเรายืนยันกันอีกครั้งสำหรับการคุยกันพรุ่งนี้นะแต่ว่าเบื้องต้นขอให้ทุกอย่างลาบลื่นแล้วก็อย่างน้อยที่สุดก็เป็นทางคุณตุ๊กตาที่ที่ที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้นะคะคุณตุ๊กตาขอบคุณมากสำหรับตอนนี้นะคะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะคุณเขมมาสอนคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ